การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและทหารในพื้นที่ห่างไกลและธุรกันดาร ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่บางพื้นที่แม้รถยนต์พระที่นั่งไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่ทั้งสองพระองค์ก็ไม่
เพื่อให้พระองค์ท่านเนี่ยทรงพักผ่อนอิริยาบถได้
แต่พระองค์ท่านไม่เคยทรงกั้นม่านแต่อย่างใด
สิ่งที่นักบินทุกท่านเห็นก็คือ
พระองค์ท่านจะถือแผนที่อยู่ในมือตลอดเวลา

รวมทั้งซักถามพูดคุยกับนักบินตลอดเวลา
ถึงเหตุการณ์ที่ที่ได้พบเห็นที่เกิดขึ้น

ทรงสั่งให้บินนอกเหนือแผนการบิน
เพื่อที่จะลงไปช่วยประชาชนของพระองค์ท่าน
จากการเสด็จภาคเหนือก็เคยเห็นกลุ่มคน
ที่กำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อเครื่องบินลงไป
พบว่าเขากำลังจะฝังชาวเขาที่ป่วยหนัก
พระองค์ท่านก็ทรงให้เครื่องบินพระราชพาหนะ
ลำนั้นเนี่ยรับคนป่วยเข้าสู่โรงพยาบาลในตัวเมือง
แล้วก็ช่วยชีวิตชาวเขาคนนั้นได้
มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อเป็นที่ระลึกแก่นักบินที่ถวายงานการบิน
เสด็จพระราชดำเนินไปยังวังไกลกังวล
อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่นับเป็นครั้งแรกของกองทัพอากาศ
ซึ่งได้ถวายงานการบินแด่พระผู้เป็นจอมทัพไทย
จากนั้นในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราชดรครั้งแรก
ที่จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพัน
จากนั้นมากองทัพอากาศยังได้จัดถวายเครื่องบินพระที่นั่ง
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาอย่างต่อเนื่อง
ทั้งการเสด็จพระราชดำเนินภายในประเทศและต่างประเทศ
เครื่องบินทุกเครื่องที่กองทัพอากาศจัดถวายเนี่ย
จะถือหลักสามประการที่สำคัญอย่างยิ่ง
ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศทุกท่านที่ให้มาคือหนึ่ง

และสามคือ ทำตามพระราชประสงค์ของพระองค์ท่าน
ซึ่งกองทัพอากาศทำเช่นนี้เสมอมา
และก็ยืนยันที่จะรับใช้เป็นใต้เบื้องพระยุคลบาทตลอดไป

นอกจากนั้นพระองค์ยังได้เสด็จพระราชดำเนิน
ไปทอดพระเนตรกิจการของกองทัพอากาศอย่างต่อเนื่อง
และสิ่งที่ปลื้มปิติของกองทัพอากาศอย่างสูงสุด

เพื่อใช้เป็นเครื่องบินสนับสนุนปฏิบัติการฝนหลวงเฉลิมพระเกียรติ

ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
และสิ่งที่ยังอยู่ในความทรงจำของลูกทัพฟ้าไม่รู้ลืม
คือพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามโรงเรียนในเรืออากาศใหม่
ว่าโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช
ซึ่งมีความหมายว่าโรงเรียนในเรืออากาศใหม่
ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ผู้ทรงเป็นกษัตริยาธิราชที่ยิ่งใหญ่